พูดถึงหนักค่ะนี่ก็หนักเหมือนกัน

พระเอกคนนี้เลยคุณพ้อยชนลวิทย์คนสนิทของพี่มดดำค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะก่อนหน้านี้ที่เขาบอกประกาศว่าครอบครัวเขามีหนี้สินสิบล้าน

ล่าสุดประกาศเลยว่าพี่ผมเก็บเงินได้ห้าล้านแล้ว

เคลียร์ให้หมดนะคะก็เป็นเงินจากการโชว์ตัวจากอีวงอีเวนต์จากละครเนี่ยแหละค่ะ

เอาตรงนางไม่ทำอะไรเลยถ่ายละครเสร็จกลับบ้านเก็บตังค์อย่างเดียวค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะหนุ่มพลอยก็เพิ่งบวงสวงละครบูเรื่องใหม่จอมโจรดอกไม้ขาว
รับบทเป็นตำรวจหนุ่มนะคะที่มาตกหลุมรัก
เชอรี่ไม่ใช่ ตกหลุมรักโจรสาวแบบโรบินฮูด
นะคะเล่นโดย ล่ำนะแล้วตัวสูงมาก คนนี้คือนักบูนะ น้องหนูเล็กโอ้นะคะ เป็นอดีตสตันท์แมนหน้าสวย

ไม่ใช่ตอนแรกก็แซวนางเหมือนกันแต่นางตัวจริงสวยนะ
เรื่องนี้พลอยเต็มที่มากค่ะคุณผู้ชมมีฉากหนึ่งต้องอุ้มนางเอกวิ่งหนีระเบิดค่ะ
แต่ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ ตู้มขึ้นมาแล้วก็คือล้มเลยเจ็บหลัง ตอนสัมภาษณ์ก็เลยต้องนั่ง ยังไง
สัมภาษณ์กันไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าทั้งคู่นะคุณผู้ชมเป็นคู่กัด
ผู้หานะคะฮาทะเลนมากจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ อะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณตำรวจอุ๊ยคุณตำรวจนี่นางเอก เอาไม่ใช่คนใต้เหรอพี่นุเล็กพี่นุเล็ก
คือจริงเคยมีอาการบาดเจ็บมาอยู่แล้วแต่ล่าสุดไปเข้า ฉากถ้ำระเบิด

ครับก็มีเอ็กซิเดนนิดหน่อยก็เลยแบบปวดหลังครับ

หมอไม่อยู่ ว่าอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็ตบมือสามที ขอละคร
ขอว่าให้มีสติเล่นเรื่องนี้แล้วก็ฉากที่กำลังจะเล่นต่อไปจากวันนี้เรื่องนี้วันนี้
ขอให้ไปอยู่ในใจคนดูตลอดไป
คือยกมืออย่างนี้ขอปุ๊บแล้วก็ตบมือสามทีเหมือนเรียกอะอันนี้เป็นเรียกขวัญกำลังใจด้วย
ใช่องค์เทพสามตา ไม่ใช่ เนี่ย

ตายแล้วยอดขึ้นสามหมื่นกว่า
โอ้โห เกินไป
อย่างนี้อย่างนี้ลอง ดู แต่ เดี๋ยวอีกหน่อยไม่แน่เพราะว่าพี่แจ็คตบมือแล้วใช่ไหม

เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเรื่องมูไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะ